คนนี้เป็นสาวสวยบอกเลยค่ะว่าลูกกระเดือกดีมาก

เมื่อก่อนพี่ก็เป็นนักร้องเหมือนกันรับอีเวนต์เหมือนกัน
รับงานหนึ่งแล้วก็เว้นไปประมาณสามสิบงาน

ก็ทางบ้านจะเปิดร้านอาหารค่ะ

เป็นอาหารตามสั่งก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างนี้
อาหารตามสั่งคือไม่อยู่กับที่เดินไปเรื่อยแล้วคน

วันนี้นะเรามีเงินรางวัลสูงสุดให้เลยถึงสามหมื่นบาท

อันดับแรกก็คือต้องเอาไปเป็นค่าน้ำมันก่อน

ก็ขามาก็ตกอยู่ประมาณเกือบเกือบพันค่ะ

ขากลับสบายเงินสามหมื่นอยู่ใกล้แค่เอื้อม
เพียงแต่ต้องตั้งใจให้ดีตั้งสติให้มั่นค่ะ

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้านนู้นค่ะ

เก้าอี้ดนตรีมันจะต้องมีกีตาร์มีเบสมีกลอง

ผมว่าเราไปหาอาชีพเสริมกันเถอะพี่
น้าเสริมยังตกงานนอนอยู่ที่บ้านเลย

ผมว่าแล้วไปเป็นสับปะเลอพวกจับผีอย่างนี้ดีกว่าพี่

บอลเบิร์ดเคยเจอผีมาแล้ว

พี่ต้องเล่าให้ฉันฟังซะหน่อยดีกว่า

เฮ้ย

เออถึงว่าที่บ้านฉันถึงไม่มีกระจก

นี่หน้าสดเลย นี่หน้าสดเลย

รู้จักผีตายทั้งกลมไหม

นี่อย่าบอกนะตายตั้งแต่พานโรงยันอธิบดีอะ
ใช่ตายตั้งแต่ไอ้บ้า
ผีตายทั้งกลมเคยได้ยินไหม

อีเจ๊นี่หน้าคนไม่ใช่พยัน

เคยได้ยินไหมผีตายทั้งกลม

เรียกเหรอโอ๊ยไปดิไปดิ

พูดแล้วจึงใจหายอยู่เลย

ห้าคนนั้นน่ะเป็นเพื่อนกับผู้หญิงที่ตายทั้งกลมด้วย

ทำไมใจร้ายใจดำวะน่ะ
ผู้หญิงคนนั้นท้องหกเดือน

ในมือเธอถือสิบเอ็ด

แล้วเธอจั่วเก้าขึ้นมา

สวยเช้าเชียง
ทางซอยเหล่าเฟียง
อิงเตะแล้วเสีย
เฮ้ยเฮ้ย

อ้าวจะพาผีกลับเมืองจริง

จะบ้าเหรอพี่นี่ร้านขายของไม่ใช่วัด มาพักแป๊บเดียวเดี๋ยว
ออกไปแล้ว อ่า พี่เอาผีเข้ามาในร้าน งั้น
พวกเราขออนุญาตคิดค่า

ดี๋ยวพี่พี่ เป็นผีนี่มาจากเมืองจริง
จริง ๆ แล้วเป็นคงจริงเรามาตายเมืองไทย

ไม่มีวิชาเหรอนี่เป็นฮูไง ฮูแปะไว้เนี่ย ฮะ
ปักอย่างนี้นะมันก็เชื่อฟังคำสั่ง
เป่านกหวีดแล้วมันก็กระดกตาม อ่า เฮ้ย

แล้วแบบเป่ายังไงให้กระโดดไกลๆได้ไหมฮะ
กระโดดเหมือนกบเลย ต้องเป่าลากยาว ใช่
ขอดูฮะ

ไล่เลยอยากรู้เหรอมึงก็อยากดูแต่ ผมอยากดูอาจารย์ผมอยากดู

ลงก่อนเอาลง มือครับ เฮ้ย เฮ้ยเจ๋งอะจริง

เส้งมันตึงมันตกแล้วเส้งมันเริ่มตกแล้ว
ต้องอย่างนี้ ว้าว แล้วก็
เคาะนี่ตุยตุย สู้มือ สู้เหรอตุย อ๋อ บิดบิดบิดเข้ามันให้มันโขกตัวเอง

รู้มากเหรอรู้มากต้องอย่างนี้
รู้มากให้บิดไปนุ่ง

มันกลัวไง มันกลัวดูดู

เขกหัวตัวเองไม่เจ็บเท่ากับมึงตีเลยนะ

นี่ตีปึ๊กบิดบิด

โอเค ลองตีลองตี เอาลองลอง ตี อาจารย์ ถึงจะเป็นผีก็เจ็บเป็นนะครับคุณบอล
อยากรู้แล้วล่ะสิว่าเรื่องราวจะเป็นต่อไปอย่างไร
หมอพี่หนุ้ยและพี่ตีเข้ามาทำอะไร
ในร้านเราพักแป๊บหนึ่ง
ช่วงหน้ามาสนุกกันต่อครับ